ใครเป็นผู้ต้องหาคดีนี้เตรียมพร้อมจ้างทนายและทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ยนะคะก็มีการนัดกันว่าจะเจอกันวันนี้ทนายตั้มเนี่ยบินไปแต่ก่อนที่จะเจอกันวันนี้คนที่ตามติดชีวิตลุงพลผ่าน ทางช่อง ยูทูบ ต่างๆบอกว่าโอ้โหลุงพลอารมณ์ดีมากเลยอะ เต้นแต่เช้า เครับ อ่า แต่เช้าเลย เออ ต้นแต่เช้าทำไมถึงอารมณ์ดีขนาดนี้เดี๋ยวดูลี
ลาของลุงพลดูหน่อยนะคะ
มันพังไปเบิดแล้วเฮ็ดได้
แค่เลือกใจเจ้าของ

มาลิงยิงกองสารน้องกองแกงมาลงมา
ละเลงจิกกอกกระน้องกองแกงมันเอามาแรงมามาลองกองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ งองแงงงองแงงในชีวิตเธอขอโทษที่เขาไปเป็น
มาลิงกิงกองสารนองกองแกงมาน้องมาแนงมักมาลองกองแปงงองแงงงองแงงแงงอีบาเบาลายกับพ่อเธอตั้งเป็นน้อยจนแม่ก็เพิ่งสิเคยเจอ มาลองกองแกง
ค่ะ ใครจะสู้ลุงพลหน่อยไหมแล้วน่าจะส่งติไปเต้น
พลติก็ไปทำข่าวนี่ ติไม่ต้องเต้นอะดีแล้ว
ทำข่าวไปก่อน อย่าเต้นเลยใช่ไหมลุงพล ลุงพลก็เต้น
หลายเพลงนะ แกเต้นหลายเพลงนี่เพลงมาลอง

ทยอยท่านผู้ชมดูดูไปด้วยนะฮะใช่คือ

อารมณ์ดีขนาดนี้ วันนี้นี่ ฝนเทลงมาดู เพลงอะไร

อุ้ย เพลงนี้ด้วยเหรอ
เพลงดังทั้งนั้น

ใช่ค่ะก็มีเหล่ายูทูบเบอร์บางคนก็เต้นไปด้วยนะ
คือเขาบอกว่าเขาเตรียมเก็บกวาดกวาดลานบ้านทำความสะอาดต้อนรับทนายตั้ม

เช้าก็เลยเอาเต้นกันซะหน่อยกำลังเหมือนกับบรรยากาศคึกครื้นหรือออกกำลังกายอะไรพวกนี้ ค่ะ
แต่ถ้าคนไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยถ้าคุณภาคภูมิไปอยู่ตรงนั้นอาจจะเต้นไปด้วยคือเพลงสนุกทุกเพลงเลยนะ

ถ้าดิฉันอยู่ดิฉันเต้นอะ
จังหวะมันได้เพลงมันสนุกไง
พูดให้ได้ว่าจริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับน้องชมพู่
คือทางพบตรเคยแถลงไว้ตั้งแต่ช่วงตุลาคมปีที่แล้ว

ใช่ค่ะคือบอกว่าต้องมีคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนนั้นอะ

คือที่ตำรวจแถลงเนี่ยเด็กไม่ได้ว่ามีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต

ลักษณะเหมือนกับเสียชีวิตแล้วมีใครพาขึ้นไปหรือพาขึ้นไปแล้วไปปล่อยทิ้งไว้
อันนี้ไม่รู้แต่ไม่ได้เดินขึ้นไปเอง

ทีนี้ทนายตั้มเขาบอกว่าก็ไหนก็จะมาทำคดี
ก็ต้องลองดูแหละก็ต้องลองเดินดูลองไปดูจุดที่พบศพจริงว่ามันยังไงนะคะ

แต่เนื่องด้วยอย่างที่บอกว่าช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า มันก็มีประเด็นเรื่องของการกักตัวอะไรด้วยเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง
แต่คำถามคือลุงพลเตรียมเจอทนายตั้ม

ต้อนรับแล้วทำไมถึงโอ้โหเต้นอย่างสนุกสนานแบบนี้ตั้งแต่เช้าเลยไปฟังเสียงลุงพลดูค่ะ
ขนาดนั้นมันเป็น ทำความสะอาดครับก็เลยเต้นคลายเครียดครับ

ก็รู้สึกผ่อนคลายก็เลยคิดสนุกเป็นคนสนุกสนานแบบนี้อยู่แล้ว
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเครียดไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรเกี่ยวกับการถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีหลายคดี
ก็ปล่อยทุกเรื่องให้เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ทีนี้ค่ะทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มค่ะเดินทางด้วยเครื่องบินนะคะ
ขึ้นเครื่องจากดอนเมืองนะคะบ่ายโมงสิบนาทีและนี่คือภาพที่ไปถึงสนามบินสกลนคร
บ่ายสองยี่สิบนะคะก็มีทีมทนายความมีในแพทย์ร่วมเดินทางไปด้วย
ก็ยืนยันว่าปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีการกรอกข้อมูล
มีการตอบข้อสักถามของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและเจ้าหน้าที่ของสนามบิน
แล้วก็เดี๋ยวก็มีการทักทายกับลุงพลและป้าแตนที่ไปรับที่สนามบินนี่นะคะ
ก็มีการกอดทักทายกันแบบนี้ก็มีสื่อมวลชนตามไปทำข่าวมีเหล่าบรรดายูทูบเบอร์ด้วยนะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าทางสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร เขามีกำหนดกฎเกณฑ์อยู่แล้ว
ตามหลักเกณฑ์ของทางจังหวัดถ้าคุณมาจากพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยง
ก็จะต้องกักตัวสิบสี่วัน ดังนั้นทนายตั้มก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวคุยกับลุงพลป้าแตนที่สกลนครนี่แหละเดี๋ยวมีการปรับแผนไม่เข้าไปในพื้นที่มุกดาหารก็ได้
แต่ก็ยืนยันว่าจะตอบทุกคำถามเกี่ยวกับการมาทำคดีให้กับลุงพลนะคะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับสื่อหน่อยค่ะ
วันนี้นะครับความตั้งใจเลยเนี่ยนะครับคือแผนผมตั้งแต่ต้นนะครับก็คือจะ พบกับลุงพลแล้วก็คุยกับครอบครัวลุงพลก่อนนะครับ
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะกะจะไปขึ้นไปสถานที่เกิดเหตุนะครับวันต่อมาเนี่ยผมก็จะมาคุยกับพยานนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแผนคงจะต้องเปลี่ยนแล้วแหละนะครับส่วนจะไปแนวไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมขอคุยกับลุงพลแล้วเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเจอกันแล้วผมจะมีคำตอบให้กับทุกคำถามที่จะถามในเย็นนี้เลย
ก็ดีใจครับที่ ทนายตั้มได้ลงมาเยี่ยมบ้านกกอกนะครับ ก็อย่างน้อยก็เรายัง เรียกเรียกได้ว่ายังยังมีความ อุ่นใจได้บ้างนะครับถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาอะไรแล้วก็จะได้คุยกับทนายครับ
คือใครที่จะมามุกดาหารเนี่ยยังไงก็ต้องลงเครื่องบินที่สนามบินสกลนครนะฮะ
คราวที่แล้วคุณภาคภูมิไปก็ไปลงที่สกลนครเหมือนกัน
แล้วก็เดินทางด้วยรถอีกสักประมาณสี่สิบกิโลเมตรก็จะถึงบ้านกกอกนะฮะที่มุกดาหาร คือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดของโควิด สิบเก้า
ตอนนี้พื้นที่สีแดงเนี่ยมีอยู่ห้าจังหวัดสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทราดทนายตั้มเนี่ยสำนักงานกับบ้านอยู่สมุทรสาคร

ท่านผู้ชมอาจจะเอ้าแล้วอยู่สกลนครไม่ต้องกักตัวสิบสี่วันเหรอ
คือตรงนี้มันเป็นเรื่องของความเข้มงวดของแต่ละจังหวัดที่จะเพิ่มเติมแล้ว
แต่ว่าใครที่มาจากห้าจังหวัดนี้จะไปไหนถ้าตามประกาศที่เราได้ยินกันมาคือต้องขอใบอนุญาตใช่ไหม

เดินทางผ่านเข้าออกหรือว่าค้างคืนอะไรก็ว่ากันไป
แต่มุกดาหารเนี่ย ทางจังหวัดมุกดาหารเขามีประกาศเป็นมาตรการมาก่อนหน้านี้
แล้วว่าถ้าใครมาจากห้าจังหวัดสีแดงเนี่ย คุณมาถึงคุณต้องกักตัวสิบสี่วัน
ใช่ค่ะมาตรการในลักษณะนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดเป็นการกำ
ถูกต้องอย่างสกลนครอาจจะไม่ได้ว่าต้องกักตัวแต่ว่าคุณต้องมีเรื่องรายละเอียดมาเช็คองค์เช็คอินหรือว่าลงทะเบียนอะไรที่สนามบินอะไรก็ว่ากันไปตรงนี้นะฮะ
เพราะฉะนั้นทนายตั้มก็เลยตัดสินใจว่าเอาที่ตั้งใจว่าจะไปบ้านลุงพลจะไปขึ้นภูเหล็กไฟไปเดินให้เห็นว่าเด็กจะพลัดหลงขึ้นไปเองได้หรือเปล่า
เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอใช้พื้นที่ปักหลักอยู่ที่สกลนครก่อนก็แล้วกันนะฮะออกจากสนามบินเสร็จเนี่ยทนายสิทธาพร้อมกับลุงพลและป้าแตนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เลยไปใช้สถานที่ที่โรงแรมนะฮะในการจัดการแถลงข่าวนะฮะ ทนายสิทธาเนี่ย ไปแถลลุงพลก็ยืนยันว่าไม่มีทางนะครับที่เด็กน้อยแค่สาม ขวบนะงข่าวที่โรงแรมนะครับที่ สกลนครนะครับหลังจากที่ ชัดเจน แล้วว่าคงไป พื้นที่
หาร ไปบ้า นกกอก ไม่ได้ไม่อย่างนั้นทนาย สิทธาต้องกักตัว สิบสี่ วัน นะฮะหลังจากนั้นการแถลงข่าวเนี่ยทนายตั้มก็ เล่า ถึง ที่มาที่ไปนะครับ รวมทั้ง อุปสรรค ต่างๆที่จะเข้ามาช่วยลุงพลใน คดีของน้อง ชมพู่ บอกถึง ความ ตั้งใจของตัว เองเบื้องต้นเนี่ยต้องการ หาความจริงให้ได้ก่อน กจะ ขึ้นไปเองได้ นะครับคือผมก็ก็ทราบเอา ตรงนี้นะครับคือพูด กันเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้ นะครับ นวัตกรรม นวัตกรรมเรียกว่ายังไง ในประเทศไทยเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถแยก ได้หรอกครับตอนนี้ว่า ผมเนี่ย เกิดจาก การตัดหรืออะไร นะครับ เมืองไทย นี่ยังยังทำไม่ได้ เลยไม่รู้ว่าคือที่ตำรวจพูดมา เนี่ยอาจจะคาดเดา่อนที่จะ ยืนยันกันร้อย เปอร์เซ็นต์ว่าจะช่วยเหลือไม่ช่วย เหลืออะไร ยังไงแ ต่อยากตามหาความ จริง
ก่อนในการพิสูจน์ความจริงให้ได้ว่า ตกลง แล้วใครคือคน ทำผิด ในคดีน้อง ชมพู่ หรือ จะมีคนทำผิดหรือไม่ อยากจะไขข้อข้องใจตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะสังคมนี้เพราะสังคมติดตามคดี นี้ มา ประมาณเกือบปี นะครับแต่ ก็มีอยู่สองสาม ประเด็นที่ยัง เห็นต่างกันอยู่อย่างเช่นทนายตั้ม บอกนะฮมีหลักวิชาการรองรับ ไหมนะครับอันนี้ต้องไปถามคุณตำรวจอีก ทีหนึ่งก็ ใช่ครับอัน นี้อันนี้ผมผมผมคิด ว่า ผมเชื่อตามนัก วิชาการอย่างเดียวนะครับว่า ประเทศไทยไม่สามารถที่จะมาเคาะหรือ มาจำแนกได้ว่าผม เนี่ยเกิดจากการ ดึง การตัด หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับะ อย่าง เช่นน้อง ชมพู่ เด็กหญิงวัยสามขวบ ที่ บ้านกก ตูมเนี่ย ที่บ้านก กอกตำบลกกตูมเนี่ย เดินพลัดหลงขึ้นไปบนภูเหล็กไฟที่เจอศพ
หรือไม่ คือทนายตั้มบอกว่าแม้ว่าคนที่เคยขึ้นภูเหล็กไฟมาแล้วจะบอกว่าไม่น่าเป็นไปได้ ตำรวจก็แถลงบอกว่าโอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกนะลุงพลเองก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่ตัวทนายตั้มบอกว่ายังไงผมก็ต้องไปด้วยตัวเองก่อน ไปเพื่อให้มันเคลียร์ให้มันชัดไปเลยว่าโอ้โหพอไปเห็นแล้วแบบ ไอืม ค่ะ อืม ม่มีทางเด็กสามขวบขึ้นไม่ได้ เนี่ยฮะทนายตั้มบอกยังไงต้องขอไปเองก่อนและทนายตั้มก็บอกด้วยว่าคดีนี้น่าแปลกที่ตำ ค่ะ
บอกว่ามีหลักฐานแต่จนถึงขณะนี้ทำไมยังไม่มีการออกหมายจับใคร เมื่อถามว่าหากลุงพลถูกออก
อกหมายจับล่ะจะทำยังไง ทนายตั้มบอกว่าก็พร้อมจะช่วยประกันตัวออกมาสู้คดี เกี่ยวกับเรื่องไม้นะครับก็เดี๋ยวผมก็รับอาสาอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่มีปัญหาอะไร แนวทางคิดว่าจะรับสารภาพหรือปฏิเสธครับ
คือเรื่องนี้นะครับ ลุงพลเนี่ยเขาเข้าใจว่าเป็นไม้หนึ่งแต่ว่าปรากฏว่าครอบครองอีกไม้หนึ่งนะครับมันไม่มีเจตนาอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีเจตนาจะครอบครองด้วยนะครับ
เพราะว่าก็ตั้งไว้ให้คนกราบไหว้บูชาไม่ได้ยึดถือไว้เพื่อตัวเองนะครับส่วนนักข่าวน้องนักข่าวเนี่ยไม่รู้ว่าได้ได้คุยกันบ้างหรือยังคุณลุงพล
คือพยายามติดต่อแล้วครับ แต่น้องฟ้าเขา บ่ายเบี่ยงเนาะไม่ ไม่อยาก คุย ครับอะตอน ตอนนี้เขาอาจจะยังโมโห กันอยู่นะครับ
นี่ทนายตั้มพูดเรื่องไม้นะ ไม้มะค่าแต้ที่ว่าก่อนหน้านี้เขาเข้าใจกันว่าเป็นไม้ตะเคียนมีแม่ตะเคียนอยู่ที่แถวลานบ้านแถวแถวบ้านลุงพลนะฮะ คือก่อนที่จะมาที่สกลนครเนี่ยมาพบลุงพลกับป้าแตนเนี่ย ทนายตั้มเคยให้สัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์กับเราด้วย นะบอกว่าจะช่วยลุงค่ะ ใช่ค่ะ พลเนี่ยผมช่วยแต่คดีน้องชมพู่นะ นะผมจะช่วยแต่คดีน้องชมพู่
เมื่อเช้าเนี่ยลุงพลเองก็ให้สัมภาษณ์อยู่บอกกับนักข่าวอยู่ว่าเดี๋ยวผมจะรอไปพบกับตำรวจสภ.กกตูมเกี่ยวกับเรื่องของไม้ห่วงห้ามที่ว่ามีป้าไม้ไปแจ้งความด้วย นักข่าวก็ถามว่าแล้วไปพบจะแบบไหนอะไรยังไงลุงพลบอกเดี๋ยวปรึกษาทนายตั้มก่อนวันนี้นักข่าวก็เลยถามทนายตั้มว่าตกลงช่วยกี่คดีนะทนายตั้มเมื่อกี้ก็บอกแล้วนะฮะที่ฟัง ค่ะ
ถูกกดดันกดดันจากสังคมมาโดยตลอดนะครับ
เรื่องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องไหมอะไรประมาณนี้นะครับ

ตอนนี้ก็ลุงพลก็ ขอ ให้เวลาเนอะ

ก็ยังไงก็ขอเวลาให้ทนายตั้มนะครับ
ได้ทำใน ภารกิจตรงนี้นะครับ
ก็ พรุ่งนี้เราอาจจะมี
พรุ่งนี้อาจจะมี พาทนายตั้มนะครับไป ที่ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับวรวิหารนะครับ
ถ้าใครอยากจะไปทำบุญร่วมก็ยินดีนะครับ

ณขณะนี้จากการแถลงข่าวเมื่อเย็นประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยนะฮะ
ทนายตั้มก็จะช่วยลุงพลทั้งเรื่องของคดีน้องชมพู่
มีการแจ้งข้อกล่าวหาอะไรมา และคดีไม้ที่บ้าน
ไม้มาฆ่าแต้ซึ่งตรงเนี้ยกรมป่าไม้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ไปแจ้งความลุงพลเอาไว้แล้วที่สพกกตูมนะครับ
ลุงพลป้าแตนวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
บอกว่าหลังจากที่ได้เจอทนายตั้มทนายสิทธาเนี่ย
ทั้งคู่ก็ดูเหมือนกับลักษณะดูอุ่นใจคลายกังวลมากขึ้นนะฮะ
หลังจากที่ทนายตั้มมาถึงสกลนครแล้วได้เจอกัน
จะยังเข้าพื้นที่บ้านกกอกเข้ามุกดาหารไม่ได้
ลุงพลเชื่อว่าตอนนี้คนร้ายตัวจริง คงนอนไม่หลับนะ
และเชื่อว่าคดีนี้สังคมคงอยากรู้ความจริงมากที่สุด
ก็ขอให้ติดตามกันต่อไปว่าคดีนี้เนี่ยจะจบลงอย่างไรนะครับ

นี่นะฮะที่ลุงพลได้กล่าวเอาไว้นะฮะ
อันนี้ก็ต้องพูดตามตรงนะครับถ้ามีคนทำแบบนี้ก็คงนอนไม่หลับแล้วครับ
ถูกกดดันกดดันจากสังคมมาโดยตลอดนะครับ
เรื่องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องไหมอะไรประมาณนี้นะครับ

ก็ตอนนี้ก็ลุงพลก็ ขอ ให้เวลาเนอะ

ก็ยังไงก็ขอเวลาให้ทนายตั้มนะครับ
ได้ทำใน ภารกิจตรงนี้นะครับ

พาทนายตั้มนะครับไป ที่ วัดพระธาตุเชิงชุมนะครับ

ก็ถ้าใครอยากจะไปทำบุญร่วมก็ยินดีนะครับ

คงไม่ได้เข้ามุกดาหารไปขึ้นภูเหล็กไฟแล้ว

ก็นอกจากไปเยี่ยมไปชมไปเที่ยวตามสถานที่ต่างเนี่ย
พรุ่งนี้ที่จะไปกันเนี่ยช่วงสายสายเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงสายเป็นต้นไปเนี่ย
ก็จะได้ใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันตลอดทั้งวันพรุ่งนี้เนี่ย
ในการพูดคุยกับลุงพลกับป้าแตนทนายตั้มบอก
เกี่ยวกับข้อมูลในคดีของน้องชมพู่นะครับ
เรื่องของเหตุการณ์ต่างอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งของทนายตั้มแล้วก็ลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะฮะ
ใช่ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกรณีเรื่องของยูทูบเบอร์ที่ไปเกาะติดชีวิตลุงพลนะคะ
อยู่ที่บ้านกกอกที่มุกดาหารเนี่ยค่ะ
ก่อนหน้านี้ที่เรานำเสนอมาว่ามีชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนเขาก็มีการลงชื่อกัน
ยื่นหนังสือกับเจ้าหน้าที่ว่าอยากจะให้ยูทูบเบอร์ต่างถิ่นออกนอกพื้นที่ไป
เพราะว่ายูทูบเบอร์บางคนเนี่ยไปเกาะติดชีวิตลุงพลไปถ่ายทำในพื้นที่มันไปส่งผลกระทบกับชาวบ้านคนอื่นเขา
หนึ่งในนั้นก็คือแม่ของน้องชมพู่ด้วยแม่ของน้องชมพู่บอกว่าแม่ก็ถือว่าเป็นชาวบ้านกรอกคนหนึ่ง
ก็อยากจะพูดถึงประเด็นเรื่องของยูทูบเบอร์ที่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนในพื้นที่นะคะ
พร้อมด้วยฝ่ายปกครองผู้ใหญ่บ้านตำรวจสภกกตูม
ก็เลยเรียกกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพลนะคะ

มาชี้แจงข้อที่จริงตามข้อร้องเรียนของชาวบ้านกกอกนะคะ
ที่ยื่นเรื่องเอาไว้ที่ศูนย์นำรงธรรมอำเภอดงหลวงอะค่ะ
ได้รับผลกระทบจากกลุ่มยูทูบเบอร์ต่างถิ่น
หลักมีห้าเรื่องที่ชาวบ้านเขาบอกนะคะ
คือยูทูบเบอร์ต่างถิ่นเนี่ยไปสร้างความวุ่นวายในหมู่บ้าน
ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล

ก็คือชาวบ้านเขากังวลเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
และประเด็นที่ห้าก็คือเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะ
หลัดอาวุโสอำเภอดงหลวงก็ชี้แจงข้อร้องเรียนของชาวบ้าน
ให้ลุงพลกับป้าแตนฟังให้ตัวแทนยูทูบเบอร์สี่คนฟัง
ยูทูบเบอร์ก็แบ่งกลุ่มมาชี้แจงทีละสี่คนสี่คนแบบนี้ค่ะ
ลุงพลยืนยันว่ายูทูบเบอร์แต่ละคนเขาก็มีสิทธิเท่าเทียมกัน
ไม่ได้มีการแต่งตั้งหัวหน้าหรือว่าประธานกลุ่มยูทูบเบอร์ที่เข้ามาดูแลอะไร
ลุงพลบอกว่า สามารถเรียกรวมหรือดูแลกลุ่มยูทูบเบอร์ได้หรือเปล่า
ลุงพลบอกว่ามันก็เป็นการทำความเข้าใจกันมากกว่า เดี๋ยวลองฟังดูค่ะ อืม
ทุกคนมีวุฒิภาวะทุกคนนะครับก็คิดได้ว่า
สิ่งไหนควรอ่านไม่อ่านต่อไปเราก็ไม่อ่านแค่นั้นเองเพราะมัน
พาดพิงคนอื่น เราได้มีการห้ามหยุด
เบอร์ไหมครับว่าไม่ให้เดินไปนอกเขต
เคยไม่เคยคุยกันครับเพราะชาวบ้านเขาก็
ก็อยู่ส่วนของเขาเนอะยูทูปเปอร์แต่ละช่องก็ไม่รู้ไปสนิท
ใครบ้างผมก็ไม่รู้นะครับบางที
เป็นชาวบ้านที่เขาสนิทเขาก็อาจจะเดินไป
ไปใส่บาทหน้าบ้านยายอุ่นอย่างเงี้ย ตอนนี้เขาไม่
ไปใส่บาทแล้วเขากลัวจะไปหายายอุ่น
มีการแต่งตั้งเหมือนแบบหัวหน้ายูทูปเปอร์คอยดูแล
คอยมีปัญหารับเรื่องอะไรอย่างนี้มีไหมไม่มีครับไม่มีคือทุกอย่าง
จะเป็นที่ลุงพลอย่างเดียว ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ที่ผมอยู่
ทุกคนครับทุกคนมีสิทธิ์เท่ากัน
หลายคนคงเห็นเนอะแต่ละเช้าแต่ละวันเนี่ย เราเนี่ย
ลุงพลทำอะไรเราก็ถ่ายเนี่ยอยู่ในลานพญานาคเนี่ยฮะอยู่ตรง
นั้นตลอดนะครับ กับข้อร้องเรียนที่ชาวบ้าน
บอกว่ามีการละเมิดเขา เราก็ไม่ทราบว่าละเมิดตรงไหนนะ
เพราะว่าเราอยู่กับลุงพลตลอดนะฮะ
ประหลัดอาวุโสก็บอกว่าตอนนี้มีการเรียกสอบข้อที่จริงทั้งฝ่ายชาวบ้านที่เป็นผู้
ร้องชาวบ้านทั่วไปพระสงฆ์และฝั่งยูทูบเบอร์เรียบร้อยแล้ว
เหลือลุงพลกับป้าแตนนะคะเดี๋ยวจะมีการคุยกันในวันพุธที่ยี่สิบเจ็ด
มกราคมเพราะวันนี้ลุงพลมีภารกิจต้องไปเจอทนายตั้มไงคะ
ครับถ้าเกิดได้คุยกับลุงพลและป้าแตนเรียบร้อยเนี่ย
จะมีการรวบรวมข้อที่จริงทั้งหมดเสนอต่อนายอำเภอหาแนวทางในการแก้ไข
ยืนยันว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีทางออกนะคะก็สามารถให้ชาวบ้านกับยูทูบเบอร์อยู่ร่วมกันได้
อาจจะไม่ได้ถึงขั้นโอ้โหต้องขับไล่ใครออกนอกพื้นที่
เพราะทุกคนเหมือนกับว่าเขาก็อ้างสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ยูทูบเบอร์เองก็มีสิทธิ์ชาวบ้านเองก็มีสิทธิ์
แต่อาจจะมีการตั้งกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันในบ้านกกอกอะค่ะ
คงเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะให้คนใดคนหนึ่งออกจากพื้นที่ไป
ทุกคนมีสิทธิตามกฎหมายตามกฎหมายรัฐมนูล นะครับ
เราคงจะแต่ต้องดูข้อที่จริงเนี่ย
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คงให้ผู้มีอำนาจสั่งการก่อนดีกว่านะครับ
หลังจากนี้มันจะมีการแบบสร้างหลักเกณฑ์ไหม
มันจะต้องมีหลักเกณฑ์หนึ่งสองสามสี่ใครทำผิดหลังนี้ต้องออกไปอะไรอย่างนี้
น่าจะมีน่าจะมีกลุ่มยูทูบเบอร์เห็นว่าเขาคุยคุยกันอยู่

ท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้เนี่ย หลังจากที่มีข่าวว่าเดี๋ยวทนายตั้มมา
เขาจะขึ้นไปภูเหล็กไฟไปสำรวจไปดูว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
ที่เด็กจะพลัดหลงขึ้นไปเอง ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยไปกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายนนะฮะ
ขออนุญาตถูกต้องเรียบร้อยนะฮะนี่ยังจำได้ไหมฮะ

นะครับใครขึ้นภูเหล็กไฟมันไปด้วยทุกที
แต่ว่าจุดที่ไปเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
นอกจาก ธรรมชงธรรมชาติต่างที่มันก็เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลนะนะ
ช่วงนี้ก็จะแห้งหน่อยใบมงใบไม้นะฮะ
จุดที่เจอศพน้องชมพู่แล้วตามรายทางระแวกใกล้ใกล้เนี่ย
ไปเจอกล่องนมเปรี้ยว ไปเจอขนม ไปเจอส้ม

คล้ายกับเป็นลักษณะของการไปเส้นไหว้อะไรบางอย่างหรือเปล่า
ใช่ส้มนี่มีทูบปักด้วย
แต่พื้นที่ตรงนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าตั้งแต่เกิดคดีน้องชมพู่เจอศพน้องชมพู่ตรงนี้เนี่ย
กันพื้นที่เอาไว้นะครับคือใครจะขึ้นจะลงเนี่ยต้องขออนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อน นะฮะ ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าใครเอามาทำอะไรตรงนี้นะฮะ
คือถ้าจะเป็นชาวบ้านขึ้นมาหาของบนเขาบนป่าอะไรบ้างเนี่ย
ถ้าจะเจอแบบนี้ทิ้งบ้างมันก็อาจจะมีแต่ทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงจุดที่เจอศพน้องชมพู่ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะฮะ
วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ เราก็เลยไปถามลุงพลนะ
เพราะว่ามันก็มีออกมาหลายอย่างนะที่คนตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะ
คนแอบมาขอโชคขอลาบเกี่ยวกับน้องชมพู่อะไรหรือเปล่า
หรือว่าคนมาทำพิธีบางอย่างเกี่ยวกับดวงวิญญาณน้องชมพู่หรือเปล่า
เนื่องจากตอนนี้เนี่ยมีข่าวมาเยอะเหลือเกินว่าเดี๋ยวตำรวจใกล้แล้วงวดเข้ามาทุกทีแล้ว
จะออกหมายเรียกหมายจับคนร้ายอะไรพวกนี้นะครับ
ลุงพลบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่า
กล่องนมเปรี้ยวขนมหรือว่าส้มที่มีทูบปักที่เจอตรงจุดพบศพน้องชมพู่เหรอ
เป็นของนางรำแก้บน
นางรำแก้บนที่อยู่ศาลแม่ตะเคียนเจ้าแม่โสระพีที่ข้างบ้านผมอะ

เป็นแม่ค้าขายของอยู่หน้าบ้านด้วย
เอาขึ้นไปแก้บนน้องชมพู่เพราะได้โชคได้ลาบจากน้องชมพู่
อ๋อมีชาวบ้านเขาขึ้นไปนะครับ
น่าจะเป็นร้านค้าร้านค้าหน้าบ้านผมอะพี่พิมพ์แบบไม่รู้นะ

เขาบอกเขาถูกหวยครับเขาได้โชคกับชมพู่
เขาก็เลยเอาของที่ชมพู่ชอบไปให้

เบื้องต้นได้ตักเตือนกันไหมว่ามันเป็นสถานที่ที่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้บอกอะไรแกครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ไปขึ้นไปไหนครับ
อ่าลุงพลบอกว่าเป็นนางรำอยู่แถวศาลแม่ตะเคียนแถวบ้านนะฮะ
ชื่อว่าพิมนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวธรรมรัฐทีวีก็เลยไปถามนางรำที่ลุงพลอ้างถึงนะครับ
ชื่อนางพิมประพาพงภัยบูลนะครับ
นี่ฮะเธอบอกว่าที่ว่ามีคนบอกว่าเธอเอานมเปรี้ยว
เอาขนมเอาส้มเอาตุ๊กตาเอาเสื้อผ้าอะไรไป
ให้น้องชมพู่ที่โกรธบรรจุอัฐินะฮะ
ของน้องชมพู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกเนี่ย
วันนี้เธอไปอันนี้ใช่ค่ะอ่าไปเมื่อบ่ายสองวันนี้อ่า
บ่ายสองของวันที่สิบแปดมกราคมนะครับ
เนื่องจากมีโชคลาภในช่วงในช่วงที่เข้ามาปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำภูผาแอก
ระหว่างช่วงสิบสี่ถึงสิบหกมกราคม
กับเพื่อนที่มาปฏิบัติธรรมก็เลยไปขอโชค
ตรงจุดที่บรรจุอัฐิของน้องชมพู่ที่โกรธนะครับที่วัดถ้ำภูผาแอก
พอได้โชคก็ซื้อข้าวซื้อของต่างไปให้น้องชมพู่

นมเปรี้ยวขนมตุ๊กตาเสื้อผ้านะครับก็แค่ตรงนี้ แค่จุดที่เก็บกระดูกน้องชมพู่ที่วัดถ้ำภูผาแอก อ้าวแล้วบนภูเหล็กไฟอะเห็นลุงพลบอกอ๋อเป็นเนี่ยฮะ คุณพิมพ์เนี่ยขึ้นไปเนี่ย เธอบอกกับเรานะครับ ค่ะ อืม
ไม่ใช่นะฮะไม่ได้ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟอย่างแน่นอนอีกทั้งก็ไม่รู้ด้วยว่าพิกัดเจอศพน้องชมพู่จุดเจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
ยังไม่รู้เลยแล้วเธอจะเอาขึ้นไปไว้ได้ยังไง
ก็เลยคิดว่าคนที่เอานมเอาขนมเอาผลไม้ไปเส้นไปไหว้บนภูเขาพวกนั้นน่ะ
อาจจะเป็นชาวบ้านที่ขึ้นไปหาของป่าหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นคนที่อยากขอโชคขอลาบจากน้องชมพู่บ้างก็เป็นได้
ก็จะแบ่งไปให้น้องค่ะประมาณนั้นพอวันที่สิบเจ็ดมาเราก็
หมาค่ะประมาณห้าหกหกตัวนี่แหละค่ะแล้วก็นมเปรี้ยวห้ากล่องแล้วก็ขนมขนมขบเคี้ยวซองละห้าบาทนะคะ
จุดตรงของเส้นไหว้ตรงจุดพบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟเนี่ย
ตำรวจบอกว่ายังไงก็ต้องเอาไปตรวจสอบหาหลักฐานนะฮะ
เพราะว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะแสดงถึงพิรุธบางสิ่งบางอย่างก็ได้
เพราะว่าคดีมันเหมือนกับมีกระแสเรื่องคดีเข้ามาในช่วงเวลานี้
คนจะมาทำพิธีอะไรจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุการณ์ของน้องชมพู่หรือไม่เนี่ย
อันนี้เดี๋ยวต้องรอฟังอีกทีหนึ่งนะฮะ
ครับ แต่ว่าทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญก็คือความคืบหน้าทางคดี ครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ท่านก็ตอบนักข่าวสั้นนะคะคือประเด็นสำคัญที่ถามเนี่ยก็คือ
เรื่องของเครื่องจับเท็จ ที่มีการนำคนในครอบครัวของน้องชมพู่ อืม
มีการนำพยานปากสำคัญไปเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ย
ผลจากเครื่องจับเท็จออกมาหรือยัง ผลออกมาเป็นอย่างไร ครับ
ท่านผบตรบอกว่า ผลการตรวจพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ

ในส่วนของรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
คือท่านตอบสั้นเดี๋ยวลองไปฟังดูค่ะ
ผลออกมาแล้ว ผลออกมาแล้ว ยังบอกไม่ได้นะครับ อาจจะต้องมีการเพิ่มเติม
แต่ในผลนั้นสามารถระบุตัว คนที่
แล้วกันนะครับ อ้าว

ทุกผู้ชมครับต่ออีกสักหน่อยก็แล้วกันนะฮะ

ไปหมดอย่างเนี้ยฮะเรื่องราวในวงการบันเทิงนะ
ตอนที่แบบช่วงที่กระแสมาแรงมากช่วงเวลานั้นเนี่ย
ถึงขั้นแบบร้องเพลงเต่างอยกับคุณจินตลาภูลลาภ อ่า ใช่
แต่ในช่วงเวลานี้มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรต่างเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ย
คุณจินตราเองก็บอกไม่อยากพูดถึงเรื่องของกรณีลุงพลนะนะ
อะไรก็ว่ากันไปแต่ทีนี้มันมีข่าวลือสะพัดมาเรื่องหนึ่ง
ท่านผู้ชม น่าจะเคยได้ยินเพลงนี้นะเพลงเขาดังนะสองล้านวิวได้แล้วนะฮะ
ตอนนี้ไม่รู้กี่ล้านวิวแล้วเนี่ยนะฮะเกินสองล้านแน่นอนนะครับ
เพลงอยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพล นะเดี๋ยวเอาเพลงอยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพลมาหน่อย
เพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน
กดไลค์ลุงพลทุกคนให้กำลังใจ อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เนี่ยโดยเฉพาะประโยคนี้ โอ้โหคลิปติ๊กตกติ๊กตอกอะไรเยอะแยะไปหมด ใช่
ใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยวันนี้มันมีข่าวว่า ผู้ที่เขาเป็นเจ้าของเพลง
อยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพลเนี่ยพอมีกระแสข่าวลุงพลออกมาในช่วงเวลานี้
วันนี้ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วแต่มุมมองอะนะ
ใครจะมองยังไงแต่เขาจะถอดเพลงนี้ออกจากยูทูป
ทั้งทั้งที่ปลาไปสองล้านวิวแล้วเจ้าของเพลงนี้คือคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะฮะ
พี่ยิ่งยงนักร้องลูกทุ่งดังนะครับเพียงแต่ว่าพี่ยิ่งยงไม่ได้ร้องเอง
ให้นักร้องในสังกัดคือคุณพิมจ๋ายอดบัวงามเป็นคนร้อง
แต่พี่ยิ่งยงเป็นคนแต่ง เราก็เลยถามไปยังพี่ยิ่งยงว่าพี่จริงเหรอ
เห็นมีข่าวว่าโอ้โหนี่ถึงขั้นจะถอดเพลงออกจากยูทูปเลยเหรอ
นี่คุณจักรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงก็ไป ถามมานะครับ นะฮะ
คือบางคนก็เล่นติ๊กต๊อกอะไรพวกนี้ก็ยังมีนะฮะ พี่ยิ่งยงบอกกับเราว่า
คือ หลังจากที่มีข่าวนะครับเรื่องนี้นะฮะว่าจะถอดเพลงออกจาก ยูทูบ เนี่ยนะครับ
คุณยิ่งยงบอกว่าจริงๆแล้วไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าจะถอดเพลงนี้ออกจาก ยูทูบ นะครับ ค่ะ
เพียงแต่ตอนนั้นเนี่ยมีคนมาถามว่าเนี่ยวันนี้คดีชมพู่เนี่ยมันเดินมาถึงตรงนี้
จุดนี้สมมุติถ้าลุงพลเป็นคนผิดถูกออกหมายจับถูกแจ้งข้อหาเนี่ยจะทำยังไง
อืมอ่าเพราะว่าแต่งเพลงเอาไว้เนี่ยอยากเป็นป้าแตนแฟนลุงพลเนี่ย
จะถอดเพลงออกจาก ยูทูบ ไหม คุณยิ่งยงบอกว่าคือเรื่องนี้เนี่ย
มันคนละกรณีกันนะฮะเดี๋ยวต้องรอให้มันถึงจุดนั้นก่อนนะครับ
ถ้าลุงพลผิดจะจะถอดเพลงไหมเนี่ยเดี๋ยวให้มันถึงตรงนั้นก่อนนะครับ
ถ้าสังคมไม่สบายใจก็ยินดีแต่ตอนนี้เนี่ยลุงพลยังไม่ได้มีความผิด
ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับใคร ถามว่าสมมุติวันหนึ่งลุงพลผิดจริงนะ
ถูกดำเนินคดีจริง พี่ยิ่งยงยืนยันว่ายินดีถอดเลย ค่ะ
ยินดีถอดออกจากยูทูปเลยเพราะเก็บไว้สังคมก็จะไม่สบายใจนะฮะ
แต่ตัวพี่ยิ่งยงเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยขอขอยืนยันว่ายังไม่ได้ถอด
เพียงแต่มีคนถามมาก็เลยบอกว่าถ้าให้ถึงวันนั้นก่อนมันก็เลยกลายเป็นข่าวว่า
จะถอดเพลงนี้ออกจากยูทูป คือวันนั้นที่แต่งเนี่ยพี่ยิ่งยงบอกว่าก็เนื่องจาก
ตอนนั้นกระแสของลุงพลก็เป็นอีกแบบนึง ก็ดูข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ดูอยู่เห็นข่าวน้องชมพู่เห็นข่าวลุงพลก็เลยคิดเล่นเล่นพูดเล่นเล่นทำเล่นเล่น
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนทีนี้ มันก็เลยเป็นเพลงขึ้นมา ใช่
เหมือนกับว่าตอนนั้นมันเป็นกระแสช่วงลุงพลแบบโอ้โหกำลังเป็นข่าวเยอะด้วย

แต่เพลงนี้เขาก็ดังไปแล้วไงใช่ไหมสองล้านกว่าวิวเนี่ย
แต่พี่ยิ่งยงบอกว่าเดี๋ยวรอให้ดูให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นจริงก่อน
ถ้าถึงตรงนั้นแล้วสังคมไม่สบายใจเนี่ยพร้อมถอดออกจากยูทูปนะฮะ